พาคุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดเลยกันหน่อยนะคะเมื่อคืนนี้มีเหตุยิงกันกลางวงเล่าขึ้นคนนึงใช้ปืนแก๊ปยาวอีกคนใช้ลูกซองเลยค่ะแล้วสองคนนี้คือครอบครัวเดียวกันเป็นพี่เขยกับน้องเมีย
ซึ่งปกติสองคนนี้นั่งดื่มเหล้าด้วยกันทุกวันนะคะหลังเลิกเลิกงานก็จะนั่งตั้งวงดื่มเหล้าด้วยกันแต่เมื่อคืนเนี่ยไม่รู้อีท่าไหนจริงอะค่ะ
พูดไม่ถูกหูไม่เข้าหูกันสุดท้ายมีปากเสียงกันเอามีดไล่ฟันกันและสุดท้ายเนี่ยทั้งสองคนคือเอาปืนไล่ยิงกัน
น้องเมียนะคะปรากฏว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลทราบชื่อก็คือนายเสรีสุทธิอายุสี่สิบปีค่ะ
ส่วนคนก่อเหตุ คือนายประจักษ์ศาสตร์ดีอายุห้าสิบปีเป็นพี่เขยเนี่ยนะคะ
อาวุธที่เขาใช้คือปืนลูกซองกระสุนเบอร์สิบสองหนึ่งนัด ที่ยิงเนี่ยยิงเข้าไปที่หัวแล้วก็ไหล่ขวาของนายเสรี
ทำให้นายเสรีนอนจมกองเลือดบาดเจ็บสาหัสกู้ภัยปฐมพยาบาลให้แล้ว
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชด่านซ้ายแล้วแต่ก็ไม่เป็นผลนะคะสุดท้ายเสียชีวิตค่ะ
ตำรวจภูทรด่านซ้ายลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุไปเจอปืนแก๊ปยาวหนึ่งกระบอกของผู้ตาย
ที่ประตูกระท่อมมีรอยกระสุนปืนลูกซองสี่รูไม้มุมชายหลังคาถูกยิงจนไม้เนี่ยฉีกขาด
ห่างออกไปสามเมตรมีปลอกกระสุนปืนลูกซองเบอร์สิบสองอีกหนึ่งนัดตกอยู่ที่พื้น
มีรองเท้าแตะเปื้อนเลือดหนึ่งข้างและอีกข้างเนี่ยอยู่ห่างออกไปอีกสามเมตร
ซึ่งก็เป็นของนายประจักษ์ นายประจักษ์เนี่ยถูกยิงสวนมาที่ขาข้างซ้ายด้วยปืนแก๊ปยาว
ก็เลยบาดเจ็บสาหัสขี่มอเตอร์ไซค์สีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
หนีไปพร้อมกับลูกซองยาว เล่าให้คุณผู้ชมฟังเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ
หลังจากที่ได้มีการสอบสวนเนี่ยรู้มาว่า เย็นเมื่อวานนี้
นายประจักษ์นายเสรีแล้วก็เพื่อนนั่งดื่มเหล้ากันที่บ้านของนายประจักษ์เนี่ยแหละค่ะ
นี่ตั้งวงกันอยู่แบบนี้จากนั้นนายประจักษ์กับนายเสรี
อยู่อยู่ก็ทะเลาะกันขึ้นมามีปากเสียงกันขึ้นมานายประจักษ์
คว้ามีดเลยค่ะ แล้วก็ไล่ฟันนายเสรี เนี่ย
นายเสรีใส่เสื้อสีแดงนะตามกราฟิกที่เราทำนายเสรีก็วิ่งหนีไปที่กระท่อมท้ายบ้านที่อยู่ห่างออกไปประมาณ หนึ่งถึงสองร้อย เมตร
จริงจริงเรื่องควรจะจบแล้วนะไม่จบค่ะนายประจักษ์วางมีดแล้วไปหยิบลูกซองอะ
สะพายบ่าแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ตามนายเสรีไป พอถึงทางเข้ากระท่อม
จอดมอเตอร์ไซค์ทิ้งเอาไว้ริมถนนแล้วเดินเข้าไปที่กระท่อม
ตัวนายเสรีเองหลบอยู่ในกระท่อมใช่ไหมคะแล้วเขาก็มีปืนเหมือนกัน
ก็เอาปืนแก๊ปยาวเนี่ยยิงเข้าขาซ้ายนายประจักษ์เลย
นายประจักษ์ก็บาดเจ็บคิดว่าเออบาดเจ็บคงไม่เป็นไรแล้วล่ะ
ก็เดินออกมาทางประตูจะหนีปรากฏว่าประจักษ์เจ็บก็จริง
แต่ยังมีแรงยิงอยู่ก็เอาลูกซองยิงแบบนี้ค่ะ
หนึ่งนัดเข้าไปที่หัวเข้าไปที่ไหล่
ทำให้นายเสรีนอนจมกองเลือดแล้วก็สุดท้ายไปเสียชีวิต
หลังจากก่อเหตุเสร็จนายประจักษ์กลับบ้านก่อนเลยค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านเปลี่ยนกางเกงแล้วก็หนีไปทางป่าท้ายบ้าน
พอตำรวจติดตามไปที่บ้านของนายประจักษ์ที่อยู่ห่างจากที่เกิดเหตุประมาณร้อยเมตรเนี่ยนะคะ
ลักษณะบ้านเป็นบ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้
ก็เจอรถมอเตอร์ไซคันสีดำที่ขี่มาเนี่ยจอดอยู่หน้าบ้านเลย
ที่พักเท้าด้านซ้ายคนขับมีคราบเลือดมีรอยเลือด
ดตั้งแต่ตรงที่จอดมอเตอร์ไซค์เข้าไปในตัวบ้าน
ขึ้นไปถึงห้องนอนชั้นสอง ตำรวจก็เลยปิดล้อมในบ้านเลยค่ะ
พอตรวจสอบดูก็เจอภรรยานายประจักษ์ ก็คือพี่สาวคนตายอะนะ
นางพัชรินสุทธิ นางพัชรินก็พาตำรวจเข้าไปตรวจค้น
ก็ไม่เจอตัวนายประจักษ์ค่ะเจอแค่กางเกงขายาวเปื้อนเลือดตกอยู่หนึ่งตัว
ก็คิดว่านายประจักษ์คงมาเปลี่ยนกางเกงแล้วก็หลบหนีไปเนี่ยที่พักเท้าด้านซ้าย
เห็นที่เป็นปื้นดำอันนั้นคือรอยคราบเลือดแล้วก็เนี่ยเข้ามาถึงในตัวบ้าน
ขึ้นไปถึงห้องชั้นสองเลยนะคะ คุณนฤทธิบุญนิ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีเรา
ลงพื้นที่ไปที่บ้านที่เกิดเหตุวันนี้ค่ะก็ไปพูดคุยกับนางพัชรินนี่แหละ
ก็เป็นทั้งภรรยาของผู้ก่อเหตุแล้วก็เป็นทั้งพี่สาวของคนตายด้วย
เล่าให้ฟังบอกว่าเย็นเมื่อวานเธอก็อยู่ในวงเล่านั้นนะ
ตัวเธอน้องชายเธอคือผู้ตายแล้วก็เพื่อนเพื่อนรวมถึงสามีอะ
ก็นั่งดื่มเหล้ากันอยู่ที่บ้านแล้วอยู่อยู่น้องเธอกับสามีก็มีปากเสียงกัน
เพราะว่าสามีเธอนายประจักษ์เนี่ยด่าเธอ
บอกโอ๊ยเลิกตั้งวงกินเหล้ากันได้แล้ว
น้องชายเธอที่อยู่ในวงด้วยก็เลยไม่พอใจทะเลาะกันขึ้นมา
ตัวเธอเองเธอบอกเธอเสียใจมากเลยกับเรื่องที่มันเกิดขึ้น
ทั้งที่ปกติแล้วทั้งสามีและน้องชายเป็นกวนเหล้าที่ดื่มเหล้าด้วยกันทุกวันเลย
ถามว่าปากเสียงก็เคยมีบ้างนิดหน่อยพอหอมปากหอมคอ
แต่ไม่เคยถึงขั้นที่จะอารมณ์ร้อนแล้วก็ฆ่าแกล้งกันแบบนี้
อยากจะฝากไปบอกสามีว่าให้เข้ามามอบตัวเถอะ
เพราะเธอเป็นห่วงว่าถูกยิงบาดเจ็บที่ขาบาดเจ็บสาหัสด้วย
ส่วนน้องชายเธอก็รักมากเหมือนกันแต่ทำอะไรไม่ได้แล้วก็ขอให้น้องไปอย่างสงบ
ขอโทษกับสิ่งที่สามีทำเธอเองเนี่ยเป็นคนกลางเธอก็ลำบากใจมากเหมือนกัน
แล้วแกก็ไปเลย เราเป็นคนกลาง ลำบากใจสิอันหนึ่งก็น้องชายสุดที่รักเนอะน้องคนเดียวด้วย

ตอนที่นายประจักษ์ก่อเหตุแล้วก็วิ่งกลับมาที่บ้านก่อนจะหนีไป
เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับมีลูกชายวัยแปดขวบที่อยู่ที่บ้าน
แล้วเห็นพ่อใช้มีดผ่าแผลที่ถูกยิงเทยาใส่บาดแผล
โอ้โหเหมือนในหนังเลย พ่อบอกว่าเพื่อห้ามเลือดนะครับ
ยังบอกพ่อว่าพ่อถูกยิงเหรอพ่อพ่อบอกกับเด็กนะครับ
บอกว่าพ่อถูกยิงแล้วก็วิ่งออกไปทางหลังบ้านแล้วก็หายไปนะครับ
เดี๋ยวฟังน้องที่ เล่าให้กับผู้สื่อข่าวเราฟังหน่อยนะฮะ
ผ่าแผลแล้วก็เอายาแล้วก็เอาผ้าพัน แล้วก็
หนีออกจากบ้านไปแค่นี้ครับ
พ่อบอกว่าปวดแผลครับ
ตอนนั้นขานี่เลือดเต็ม
ครับ มีอะไรจะบอกพ่อไหมครับถ้า

นิ่มยังได้คุยกับ พ่อและแม่ของนายเสรีผู้ตาย
ซึ่งก็คือพ่อตากับแม่ยายของนายประจักษ์ผู้ต้องหานะ
บอกว่า คือไม่คิดว่าไม่คิดเลยว่าลูกเขยจะโมโหร้ายถึงขั้นฆ่าลูกชายได้แบบนี้
เสียใจมากทั้งที่สองคนนี้ไม่เคยทะเลาะกันเลยนะไม่เคยทะเลาะถึงขั้นลงไม้ลงมือกันมาก่อน
ดื่มเหล้าด้วยกันทุกวันหลังจากเลิกงานตอนที่รู้ข่าวว่าลูกชายถูกยิงเสียชีวิตใจแทบสลายตอนนี้อยากให้ลูกเขยเข้ามามอบตัว
เป็นคนบอกง่าย ไม่ดื้อ แต่กินเหล้านะกิน แม่ขอตังค์ไปตัดผมหน่อย ก็ให้ตังค์ไปไปตัดผมแล้วก็มาเสร็จแล้วอาบน้ำ มากินเหล้ากันแบบนี้
เพราะว่าพี่เขยนั้นด่าพี่สาว
แต่ก็มันก็ไม่เคยทำกันสักที
แต่มาคราวนี้มันสงสัยมันจะเมามาก
ไม่คิดว่ามันจะเป็นถึงขนาดนี้
ส่วนวันนี้นะคะทางตำรวจชุดสืบสวนสพด่านซ้ายเนี่ย
เขาก็ยังคงออกตามล่าหาตัวนายประจักษ์แหละ
เรื่องตามล่าด้วยแรงเนี่ยมันทำอยู่แล้วแต่ความเชื่อก็เอาซะหน่อยค่ะ
เพราะว่าเขาหนีเข้าไปในป่าในเขาไงจุดทูบเก้าดอกบอกเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเลยบอกให้ช่วยเปิดทางให้ด้วยนะ
จะได้ตามจับตัวคนร้ายได้เร็วค่ะ
เขามีการแบ่งกำลังออกเป็นสองชุดนะคะ
ก็อย่างที่บอกว่านายประจักษ์เนี่ยหลบหนีขึ้นป่าขึ้นเขาไป
ซึ่งระยะทางเนี่ยห่างจากบ้านประมาณสักสองกิโลเมตรกว่าได้
ก็พยายามไล่ตามหยดเลือดรอยเท้าเส้นทางเข้าป่าริมทานร่องน้ำไปเรื่อย
เขาบอกว่ามุ่งหน้าไปทางบ้านหนองสิมในตำบลนามาลาอำเภอนาแห้วค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องระมัดระวังตัวด้วยในช่วงระหว่างที่ไล่ติดตามเนี่ย
เขาก็พกติดตัวไปด้วยแต่คิดว่าคงไปไหนไม่ได้ไกล
เพราะว่าบาดเจ็บที่ขาซ้ายอันนี้คือใบหน้าของนายประจักษ์นะคะ
สืบสวนเนี่ยเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุแล้วคงไปไหนไม่ได้ไกล
คิดว่าอีกไม่นานก็น่าจะจับตัวได้เพียงแต่ว่า
ภูมิประเทศที่เขาหลบหนีไปเนี่ยมันคือป่าเขามันก็อาจจะตามตัวยากหน่อย
ซึ่งตอนนี้มีการประสานทางญาติให้ไปเจรจากับผู้ต้องหาแล้วนะคะ
ให้ติดต่อเข้ามอบตัวตำรวจบอกว่าก็จะให้ความเป็นธรรมล่ะค่ะ